ซึ่งเมื่อวานนี้เขาบอกว่าไม่มีหน้ากากสำหรับเด็ก

คือด้วยความที่มันเป็นหน้ากากแบบเต็มใบหน้าค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้ามันเป็นไซส์ของผู้ใหญ่อะ

มันก็จะมีการแบ่งขนาดเป็นไซส์ เอส เอส เอส
ของเราสำหรับเด็กทั้ง สิบสอง ชีวิต
เมื่อวานจึงมีการขอรับบริจาคหน้ากากเหล่านี้มานะครับ
สุดท้ายโอ้โหได้มาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
กำลังนำหน้ากากชนิดพิเศษสำหรับดำน้ำ
ทดลองสวมใส่ให้กับเด็กชายคนหนึ่ง
ที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกับเด็กที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
เพื่อเป็นการวัดขนาดและปรับขนาดของหน้ากาก
ให้เข้ากับใบหน้าของเด็กนะครับเพื่อเตรียมความพร้อม
หากต้องนำหน้ากากที่มีขนาด
พอเหมาะไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือเด็กออกจากถ้ำหลวงนะครับ
รายงานข่าวระบุว่ายังไม่แน่ชัดว่าเจ้าหน้าที่
จะตัดสินใจใช้วิธีการใด
เพื่อจะนำทั้งหมดออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย๑๐๐

ก็คือการสอนให้เด็กว่ายน้ำให้เป็น
ก่อนที่จะให้ใส่หน้ากากชนิดนี้เพื่อดำน้ำออกมานะครับ
รวมทั้งการสูบน้ำออกจากถ้ำ

ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ

เป็นขนาดของผู้ใหญ่ที่มันใหญ่เกินไปสำหรับใบหน้าของเด็ก
แต่จะนำส่งถึงทีมหน้าถ้ำเมื่อใด
ก็ต้องรอคำยืนยันอย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการหน่วยซิล
ปฏิบัติงานในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ

แต่จะนำเข้าไปอย่างไรก็ต้องรอดูจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือน่าดีใจนะพอประกาศขอความร่วมมือขอการสนับสนุนไปปุ๊บเนี่ย
ของหลั่งไหลมาแทบจะไม่ต้องรอเลย เป็นน้ำใจที่เราเห็นแล้วเราชื่นใจจริงๆนะคะ ใช่ครับ